พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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
ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับพวกเราสามคนค่ะกับ
เรื่องของดวง ล้วนๆคุณผู้ชมค่ะดวงของแขกรับเชิญด้วยในขณะเดียวกันคุณก็สามารถเช็คดวงของคุณได้ด้วย ดวงดาว เอาละ

คนก็ไปตั้งประเด็นว่าเฮ้ยเขาเป็นเกย์หรือเปล่า

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจ่ายเงินนะช่วงนี้

กลายเป็นว่า วันแถ ลงข่าวเซอร์ไพรส์วงการมาก
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วแถลงข่าววันที่ พี่จะแต่งงาน อ่าฮะ

ทุกคนก็มีคำถาม มาถามอีกว่าทำไมพี่อั๋นถึงแต่งงานทั้งประเทศ
คือ คือตัวตัวผมเองตัวอันเองอัน งงมากว่าทำไมมันถึงเป็นข่าวใหญ่อืม
และอีกอย่างหนึ่งจริง ๆ แล้วเราไม่ได้คิดว่าจะแถลง
ขนาดนั้นใช่ไหมไม่คิดใช่ไหม ตกใจมาก
แล้วเขาบอกฮะแล้วเขาก็โทรมาเธอมันอะไรมันขนาดนี้เนี่ย

เราไม่ได้แถลงเลยนะฮะ อันแค่เอาการ์ดไปแจกอืม
แล้วอยู่ดีมันก็เป็นข่าวขึ้นมาเราก็อ้าวเฮ้ยทำไมข่าวมันใหญ่ขนาดนี้
แล้วทุกคนก็พยายามจะ ขอมาเจอเขามีนักข่าวมารอหน้าสตูดิโอ
คือมันไม่มีเหตุผลจะไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์อะ อืม
เชิญบางคนที่เคยติดต่อมาว่าอยากสัมภาษณ์
แต่ไม่ได้คิดว่าเป็นการแถลงข่าวเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องต้องแถลง
แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราดังหรือการแต่งงานเราเป็นแบบ
อะไรเลยไง ตอนนั้น เออเออ
วันนั้นที่พี่แถลงไปก็มีหลายอย่างทุกข้อคำถาม

คือถ้าสมมุติเป็นแขกรับเชิญคนอื่นหนูคงจะกล้าถามมากกว่านี้

เราจะไม่มีพี่น้องเพราะว่าเราดูทุกอย่างผ่านดวง

ย้อนกลับมาวันก่อนคำถามที่หลายๆคนถามว่า

อย่างที่คุณแหม่มบอกว่าพี่ตอบไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ว่าสรุปแล้วพี่เป็นเกย์หรือเปล่าในการที่จะไปแต่งงาน
คือมันเป็น คำถามที่แล้ว ในวันนี้ใครจะไปตอบว่าเป็นเหนื่อย มาอีกแล้ว

คือต่อต่อให้เป็นแล้วแต่งวันนี้ก็ต้องโกหกแล้ว

แต่ว่า มันจะพูดอะไรพี่อันรู้สึกว่าแบบ
ถ้า คนมันจะ เชื่อ อะไรเขาก็คงจะเชื่อไปแบบนั้น นี่เราแค่ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาตอบคำถามแบบนี้
พี่อันว่ามันไม่ได้เปลี่ยนทัศนคติของคน
คนที่เขาอยากจะเชื่อแบบนั้นเขาสนุกแบบนั้น

เขาก็จะมีการแบบมันแก้ตัวมัน
มันก็ก็จะคอมเมนต์กันไปเรื่อยเหมือนเดิม
ดวงล่ะเชื่อไหมเรื่องดวงเชื่อไหม
ไม่เชื่อไปเรียนไหม ใช่ไหมล่ะ

เคยเลยเพราะว่าก่อนไปเรียนจริงคือไปดู
คุณแม่เขาไปดูดวง กับคุณหมอลักษณ์อืม
เพราะว่าเจอกันตามงานต่าง

หมอลักษณ์เป็นคนสุดท้ายในชีวิตที่อันขับรถไปดู

หลังจากนั้นพี่พี่เป็นคนไม่ ไม่มู เต ใช่ไหม ไม่ดู ดวง อ่าอ่า

ไอ้นี่นี่มูเตจัดมาก
แต่จากวันนั้นถึงวันนี้หลายปี
เอาให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยสักครู่เดียวค่ะ

ในดวงเนี่ยมันเป็นดวงชะตาที่โหนจะต้องเรียกว่าดวงแตก
เพราะราหูกับดาวมุติยูเล็งชะตา
เรียกว่าดวงพ่อม่ายแต่งแล้วก็เลิก
หรือแต่งแล้วก็ต้องตายจาก
คบเก้าปีเลิกเก้าหนแต่จริงๆอันว่ามันมากกว่านั้น
ครั้งสุดท้ายเลิกแรงมากคือแบบไม่อีกแล้ว
ครั้งนี้เลิกจริงฟันทงทุกอย่างที่เป็นจริงเป็นจัง

มีข่าวว่าพี่เป็นเกย์มาตลอด แล้วพี่ จะไปแต่งงาน อือฮึอือฮึ
ทางด้านพี่จ๋าเขาว่าไงบ้าง อืม